หลังการเปลี่ยนแปลงหลังวิกฤตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอ
และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีด้วย
ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะมาทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ได้
แต่อย่างน้อยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงได้
ก็จะทำให้สิ่งที่ตามมานั้นคุ้มค่าขึ้นมาพอสมควร
กรณีจ่าโหดที่โคราชเนี่ย นำมาสู่การแถลงข่าว ของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
แล้วในเนื้อถ้อยกระทงความที่แถลงข่าวมีหลายเรื่อง ที่เป็นสัญญาณดีๆ
อย่างเช่น เรื่องผลประโยชน์ของกองทัพ ที่ถูกเบียดบังเนี่ย
วันนี้เช้าขึ้นมานี่เห็นหัวข่าวนี้เลย

อีกหัวข่าวหนึ่งบอกบิ๊กแดงย้ำจุดยืนจัดระเบียบ

เพื่อใช้เป็นสวัสดิการเชิงพาณิชย์และให้เป็นไปตามกฎหมาย
ความหมายก็คือว่า ได้รับเงินจากไหนมาต้องแบ่งให้กระทรวงการคลัง
จากนั้นกระทรวงการคลังจะพิจารณาสัดส่วนคืนให้กับกองทัพบก
เสร็จแล้วกองทัพบกจะนำไปเข้ากองทุนสวัสดิการต่อไป
นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีมากเพราะว่าเงินสนามมวยเงินสนามม้าเงินอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ไหน

จำได้ไหมครับที่คุณธนทร จึงรุ่งเรืองกิจ
หยิบเรื่องนี้มาอภิปรายเนี่ย
ผมขอทบทวนอีกทีหนึ่งว่าคุณธนาธรเขาบอกยังไง
เขาบอกว่าการเรียกรับผลประโยชน์ในเรื่องนี้จะได้หายไปจากกองทัพ
เราพูดถึงกองทัพก็จะต้องไม่ทำพาณิชย์มาโดยตลอด
กองทัพมีอาชีพคือการปกป้องประเทศ
เตรียมความพร้อมของเราให้พร้อมตลอดเวลา
หากเกิดสงครามขึ้นมาเราจะมีกองทัพอย่างมีสมรรถภาพ
ดังนั้นต้องตัดเรื่องการพาณิชย์ออกไปให้หมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องม้ามวยทีวีวิทยุ
การให้เช่าที่ดินเชิงพาณิชย์
เรื่องพวกนี้ต้องหยุดมันไม่ใช่ภารกิจของกองทัพ
ไม่มีพันธกิจข้อไหนบอกว่าให้กองทัพไปทำม้ามวยเชิงพาณิชย์
แต่กองทัพทำเต็มไปหมด
ที่สำคัญมีรายได้เข้ามาแต่ไม่ส่งคืนคลัง
เป็นรายได้นอกงบประมาณปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท
เมื่อไม่เข้าคลังก็เลือกใช้เองได้
แต่ไม่มีใครรู้ว่าเอาไปใช้อะไรบ้าง
เหมือนมีเช็คให้ไปใช้เอง
โดยที่ตัวแทนประชาชนคือสสและรัฐสภาตรวจสอบไม่ได้
ฉะนั้น สิ่งที่บิ๊กแดงประกาศออกมาเมื่อวาน
ก็ต้องติดตามดูว่าเรื่องนี้จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ตามไปที่กระทรวงการคลังครับ
คุณยุทธนาหยิมการุณอธิบดีกรมธนารักษ์
นี่เขาเขาเป็นเจ้าของที่
เขาบอกว่าที่ดินราชพัสดุที่จะส่งมอบนั้นมีสองส่วน
คือพื้นที่ที่ถูกบุกรุก กับพื้นที่ที่จะนำมาพัฒนา เชิงพาณิชย์
ทั้งสองส่วนนี้ รวมกันแล้วหนึ่งล้านไร่กว่า
อันนี้ครับเป็นนิมิตหมายที่ดี
เพราะเป็นเรื่องที่คาใจของผู้คนในสังคมมานานช้าแล้ว
แล้วไม่มีใครกล้าไปแตะต้อง
ธิการงบประมาณไม่อยากยุ่ง ทีนี้ ถัดมาเรื่องนี้เรื่องใหญ่
เรื่องนี้เนี่ย ใครที่ได้ดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืน
ทีมข่าวไทยรัฐเนี่ยเขาเอาข้อมูลมาเปิดเผยน่าตกใจมากครับ
เช่น เขาบอกว่าทหารชั้นประทวน ที่ตกเป็นเหยื่อถูกคดโกง
เอาเปรียบแบบเดียวกับจ่า จ่าจักรพันธ์เนี่ย มีตั้งสามร้อย สี่ร้อยคนครับ
เรื่องซื้อบ้านนี่แหละ คือถูกเบี้ยว ถูกโกง
นางอนง ผู้ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นแม่ยายของพันเอกที่ถูกยิงตายนั่นแหละ
รายละเอียดของข่าวมีเยอะครับ ไปทวงกันแต่ละทีกว่าจะได้เงิน
ได้มาเป็นหลักพันหลักหมื่น แต่ว่าเงินที่ถูกเบียดบังไปนั้นเนี่ย
มันเยอะแยะไปหมด อันนี้ มันถือว่า เอาค่ายทหาร
หาประโยชน์กัน แล้วจะแก้กันยังไงต่อเรื่องนี้คอยดู
ส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง นอกจากใช้ค่ายทหารทำธุรกิจหาประโยชน์กันแล้ว
ประเด็นที่ทหารชั้นผู้น้อยถูกเอาเปรียบ ถูกอมเงินค่าเบี้ยเลี้ยง
นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่พูดกันมายาวนาน ผมทำข่าวตั้งแต่หนุ่ม
ก็มีคนทหารมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้ว กี่ปีแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ล่าสุด เลยมีหัวข่าวนี้
เชือดพันโทพันเอกพ้นหน่วยกองทัพภาคสอง นำร่อง ล้างบาง เห็นไหมฮะ
เอาแล้ว เจอเข้าไปแล้ว ข้อหาเกี่ยวพันเรื่อง ไม่แก้ไขปัญหาของผู้ใต้บังคับบัญชา
คือไม่จ่ายเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการตามความเป็นจริง ก็คือเบี้ยเลี้ยงนั่นแหละ
นี่โดนเข้าไปแล้ว คำถามก็คือว่า อ่าแล้วเราจะทำยังไงต่อ ถึงจะได้ข้อมูลเรื่องพวกนี้
เมื่อวานพลเอกอภิรักษ์บอกว่า วันที่สิบเจ็ดนี้ ท่านจะเปิดศูนย์คอลเซ็นเตอร์รับเรื่องร้องเรียนให้ได้
สั่งการให้ไปหาระบบมา ควบคุมโดยสำนักงานผบทบ กำลังพลที่ถูกเอา
รัฐเอาเปรียบถ้าจะต้องการร้องเรียน ต้องรายงานยศชื่อตำแหน่งและสังกัดรวมถึงหมายเลขประจำตัว
อันนี้กลัวจะร้องเท็จ กลัวจะเอาเรื่องโกหกมาร้อง
แล้วท่านบอกว่าให้บอกชื่อตำแหน่งสังกัด หมายเลขประจำตัวรับรองว่าทุกอย่างจะเป็นความลับ
ประเด็นนี้ต้องระวังนะครับ มันเป็นดาบสองคม
เมื่อวานนี้ในสภาผมฟังอยู่พอดีคุณลินดาเชิดชัย จากโคราช
ท่านลุกขึ้นมาติงว่าการร้องเรียนแบบนี้เป็นดาบสองคมเพราะที่ผ่านมา
ทหารชั้นผู้น้อยที่ไปถูกร้องเรียน ไม่รู้ทำมีท่าไหน ร่วงรู้ถึงผู้บังคับบัญชา
ตกที่นั่งลำบากหนักเข้าไปอีกครับ หนักกว่าเดิมเข้าไปอีก
เพราะในระบบราชการเราเนี่ย คนถูกร้องเรียน ส่วนใหญ่รอด
คนที่ไปร้องเรียน อ่วมเลยครับ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ชั้นผู้น้อยที่ร้องเรียนทำอย่างโดนยังไงบ้างครับ
โดนขังโดนดองเวรโดนกลั่นแกล้งสารพัด
ส่วนประเด็นที่ประกาศว่า
ทหารชั้นผู้บังคับบัญชาที่จะเกษียณแล้วต้องย้ายออกจากบ้านหลวงในค่ายเนี่ย
มีหัวข่าววันนี้บอกว่าบิ๊กแดงพูดจริงหรือกรอนพาไป
นี่ในข่าวสดเพราะอะไรรู้ไหมครับ
จะเอาจริงหรือเปล่าประเด็นนี้
เพราะเท่าที่ทราบข้อมูลในข่าวสดเขารายงานย้ำอีกทีนึงว่า
อดีตผบทบ ที่เกษียณไปแล้วและยังคงพักอาศัยอยู่ในบ้านพักรับรองในเขตทหาร
ยังมีหลายคนนะครับ ยกตัวอย่างมาหนึ่งพลเอกสนธิสนธิบุญยรัตกลิน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณสามพลเอกอุดมเดช ศรีตบุตร
พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาและแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์ จันโอชา
ซึ่งเกษียณแล้ว ก็ยังอยู่ในค่ายทหาร
คำถามคือว่าเรื่องนี้แล้วจะเอากันยังไงต่อ
เอาล่ะครับ ปิดท้ายเรื่องความเหลื่อมล้ำในระหว่างเรื่องของทหารที่ถึงขั้นเอารัดเอาเปรียบกัน แล้วก็สังหารกันเนี่ย
ผมได้รับบทพระราชนิพนธ์ บทหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าขอเอามาอ่านให้ฟังปิดท้าย
สังคมทหารไม่ใช่สังคมศักดินา ไม่มีนายไม่มีบ่าว ไม่ใช่สังคมทาส
แต่เป็นสังคมของเพื่อนร่วมชีวิต เราอยู่ด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกันตามตำแหน่งหน้าที่คุณวุฒิและวัยวุฒิ
ทหารไม่ใช่ผู้ขายแรงงานเพื่อแลกเงิน แต่เราขายชีวิต เพื่อแลกกับผืนแผ่นดินนี้ไว้
นี่เป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ